สวัสดีค่ะไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมมาติดเกาะค่ะ แต่ว่าเป็นเกาะแห่งความรัก
ความมันเนี่ยความสนุกสนานมีเพียบเลย ด้านหลังคนอยู่นี้ค่ะ
เขาบอกว่าความรักแย่ๆมาทิ้งลงทะเล แล้วมาหาคนโสดในงานนี้กันค่ะ

เริ่มความสนุกกันตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ถึงแดดจะร้อนแต่คนดูก็สู้ไม่ถอย
ขยับแข้งขยับขาตามจังหวะกันอย่างคึกคัก
กับวงร็อกหน้าใหม่ฝีมือเก๋าอย่างวงทาบาสโก
ต่อด้วยวงดนตรีชื่อเก๋อย่างวงสมเกียรติ
ปล่อยเพลงจังหวะสนุกเรียกคนดูมาโยกหน้าเวทีได้ดีทีเดียว
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวงที่มีเพลงรักถูกใจแฟนมากที่สุดวงหนึ่ง

แทบจะทุกเพลงไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงไหน
เปิดเมื่อไหร่ก็ยังสวยงามขาหมู
หรือจะเป็นเพลงเศร้าเอาใจคนรักคุกกับเพลงจำทำไม
ส่วนวงอพาร์ตเมนต์คุณป้าและสครับ
ก็ปล่อยความสุขผ่านเสียงเพลงเข้ากับบรรยากาศแดดล่มลมตก
จะลองไปคุยสักครั้ง
นี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่ไม่เคยฉันก็

จากนั้นถึงคิวของศิลปินหญิงคนเดียวในเทศกาลดนตรีครั้งนี้
กับสาวสุดเซอร์ปามี่อีฟปานเจริญ
ที่ออกมาวาดลวดลายบนเวทีด้วยเท้าเปล่าตามสไตล์ของเธอ
ประทับใจแฟนเพลงสุดกับเพลงฮิตอยากร้องดัง
ที่ไม่พลาดจะมิกซ์ดนตรีใหม่ให้แฟนเพลงได้เต้นตามกับจังหวะสนุก
ให้เราได้ลุ้นไปกับการแสดงสุดมันของพวกเขา
บอกเลยนะคะว่าวงนี้เขามีการร้องเพลงที่

เป็นตัวของตัวเองโชว์ลีลาได้ประทับใจขนาดนี้
เราเลยขอบุกไปถึงหลังเวทีเพื่อพูดคุยกับพวกเขากันค่ะ
ก่อนถามคำถามอื่นนะ ถามก่อนเลย เจ็บคอไหมอะ
ตะโกนเมื่อกี้เจ็บไหมเจ็บคอไหม

เจ็บครับ แต่เพื่อคนดูผมผมทำได้
มีการหยอดมีการหยอด อ๋อไม่
ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเพราะว่าจริงแล้วมันเป็นวิธีการร้องเพลงที่ถูกต้อง
ก็คือเก็บลมแล้วก็ปล่อยออกมาเขาฝึกบ่อยๆครับ
แต่เมื่อกี้เนี่ยการแสดงคอนเสิร์ตของเราค่อนข้างดุดันเลยนะ
บอกสไตล์ของโลโมโซนิกให้แฟนๆได้ฟังกันหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วจะมีความเข้มข้นยังไงบ้าง
จริง เรามองว่ามันเป็นการสื่อสารมากกว่า
กับการสื่อสารเพราะว่าจริงแล้วดนตรีอะครับ
จริงอยู่ที่มันถูกจำกัดว่ามันควรจะเป็นแนวอะไร
โนโมโซนิกอาจจะเป็นเป็นวงร็อกอีกหนึ่งวงที่ที่พยายามทำอย่างนี้อยู่คือ
คือคือเราคือมันเป็นแบบของเราเองอะไรประมาณนี้ครับ
วันนี้แฟนๆนะได้เห็นโลโมโซนิกมันมาก ๆ เลย
ขอบคุณครับขอบคุณทุกครั้งที่ที่เล่น

เพราะว่าถ้าไม่มีคนอยากดูเราคงไม่ได้เล่นนะครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็แน่นอนคืออัลบั้มเต็มปีหน้า
แล้วคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีหน้า น่าจะได้เจอกัน
ใหม่ แล้วก็ซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้
พยายามทำงานให้ให้ดีที่สุดครับเพราะว่า
โชคดีที่มีคนอยากฟังเราต้องขยันทำงานให้มากที่สุด
แล้วก็อยากให้งานมันออกมาดีที่สุดก็เร็วสุด
น่าจะเป็นซิงเกิลนี้แล้วก็ทัวร์ทั้งตลอดปีนี้ครับผม
จากนั้นบรรยากาศยิ่งดึกเหมือนจะยิ่งคึกคัก
ก่อนจะขึ้นเวทีพวกเขาเตรียมอะไรมาฝากแฟนบ้าง

และอีกหนึ่งศิลปินค่ะที่มาขึ้นเวทีในงาน

ว้าว ครั้งแรกเลยนะคะ
แล้วเตรียมอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะพี่

ชื่อเพลงรักเธอกับไม่เดียงสาครับ

เรื่องดนตรีมีความเข้มข้นอย่างอื่นอะไรบ้างไหมคะ?
ผมว่าก็คนก็จะได้ยินเพลงที่อยากได้ยินจากพวกเรา
อะไรเงี้ยแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็

มาร่วมสนุกได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
เพราะว่าแต่ละงานเขาก็มีรูปแบบไม่เหมือนกันนะ

มันถือว่ามันถือว่างานที่ยาวนานมาก

คือนอกจากจะมาดูคอนเสิร์ตแล้วมันแล้วเป็นบรรยากาศที่เป็นริมทะเลครับผม
ก็ถือว่าดึงดูดได้ดีมากอยู่แล้วครับ
ฉันทำให้บ้านเราเป็นประมาณ

ให้ขอเพียงยังมีเรา

แต่เชื่อว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน
ก็ทำให้แฟนเพลงประทับใจจากโชว์ที่เต็มที่ของพวกเขา

ขอทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศความสนุกสุดเหวี่ยง
จากวงก้านคอคลับที่มิกซ์เพลงดังในแบบสามช่าให้ได้เต้นกันทั้งงาน

ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปสนุกกันที่ไหน
ต้องติดตามกันนะคะ ลาไปก่อน